ไม่รู้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องเชอรี่คนสวยของดิฉันหรือเปล่า
ว่าน้องเชอรี่กรี๊ดเขาหนักมาก

พี่ซันนี่พี่ซันนี่คุณผู้ชมขาก่อนหน้านี้เวลามีกระแสข่าวกิ๊กกักกับใคร
หรือว่าเป็นแฟนกับใครเขาเงียบค่อนข้างเงียบไม่ค่อยเปิดตัว
และล่าสุดเหมือนจะบอกว่า
ไม่รู้จะเบื่อความโสดหรือยังนะตั้งแต่ไปเจอลูกของคุณโอปอล
น้องอลันอลินเนี่ยเหมือนจะว่าอยากจะมีครอบครัวขึ้นมาแล้ว

เขาบอกว่าอุ้มหลานแบบนี้
ไม่รู้จะบอกอะไรเป็นในหรือเปล่านะคะ
เอกหนุ่มมาสกวนมากฝีมือซันนี่สุวรรณเมธานนท์
ถึงได้สวมวิญญาณเป็นผู้ชายรักเด็ก

นักแสดงหลายคนที่เคยเล่นละครด้วยกันมา

จนสาวจนแต่งงานมีครอบครัวเนี่ย

ทั้งคู่ก็เลยหอบลูกมาด้วยนั่นเองนะคะ

เขาบอกว่าเป็นปาร์ตี้ลุงป้าน้าอามาเจอกัน
งานนี้ลุงซันนี่ก็เลยได้มีโอกาสอุ้มหลาน

แม่อุ้มแบบนี้ติดใจหรือยังอะ

แฟนก็ไม่ค่อยจะมีเด็กก็ไม่เคยจะไปได้อุ้มของใคร
ก็เลยผลเป็นออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวติดตามในคลิปกันแล้วกันนะคะว่าเป็นอะไร
อลินร้องไห้แล้ว ลูกลูกอย่าตื่นกลัวอลินไม่ตื่นกลัวโอ้ ร้องแล้วร้องแล้ว

แต่ลูกของโอปอลเนี่ยร้องทั้งคู่เลยนะ
น้องผู้หญิงร้องปุ๊บน้องผู้ชายร้องตามทันที

เห็นซันนี่ก็โพสต์เอาไว้ในอินสตราแกรมประมาณว่า เออหลาน ค่ะ

หาแฟนหาแฟนก่อนแล้วก็แต่งงาน

ก็ซ้อมอุ้มลูกคนอื่นบ่อยก็มีเป็นของตัวเองก็ดีนะคะ